รถม้าในนครลำปางในปัจจุบันมีโครงเป็นเหล็กและตัวถังเป็นไม้
มีการขับเคลื่อนด้วยแรงม้าลากจูง
การใช้งานและดูแลรักษาจึงต้องดูทั้งส่วนของโครงสร้างและตัวรถ
เจ้าของรถม้าจะคอยซ่อมบำรุงโดยส่วนโครงสร้างที่เป็นเหล็กจะบำรุงรักษาด้วยการหยอดน้ำมันเพื่อเพิ่มการหล่อลื่นและกันสนิม
ส่วนตัวถังที่เป็นไม้ก็ต้องคอยดูว่าเขาโครงไม้บิดเบี้ยวโก่งงอตามฤดูกาลหรือไม่จะได้ซ่อมแซม
เช่นเดียวกับส่วนล้อถ้าสึกหรอก็จะถอดเปลี่ยนล้อยางให้พร้อมใช้งาน ร่วมสืบสานและอนุรักษ์วัฒนธรรมไทยโดยธนาคารกรุงเทพจำกัดมหาชน